ถ้าเกิดว่าพูดถึงทุ่งทานตะวัน

อ่านข่าวแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อปอเทืองที่เขาคล้ายกับ
ทานตะวันเหมือนกันเวลาเขาบานแล้วก็เป็นสีเหลืองสะพรั่ง
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดพิศนุโลกกันค่ะ

โอ้โห เห็นไหม สวยจังเลย

สวยงามนะคะตอนนี้ก็ออกดอกให้นักท่องเที่ยว

สภาพอากาศที่หนาวเย็นในจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ก็ส่งผลให้ดอกปอเทืองที่เกษตรกร
ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง
ปลูกไว้ในพื้นที่กว่าสิบไร่นี่แหละค่ะ
ออกดอกสีเหลืองอารามเต็มไปหมดเลย
ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปชมความงามกันนะคะ
นายดำรงไกรสิทธิอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบอกว่า
ชาวบ้านเขาเข้ารับการอบรมการปลูกต้นป่อเทือง
จากเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกร

ลักษณะของต้นป่อเทืองก็จะเป็นพุ่มไม้
ความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ลำต้นกลมใบยาวเรียวแหลม
ฝักเป็นรูปทรงกระบอกยาวประมาณหกมิลลิเมตร

แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ
ส่วนเมล็ดปอเทืองนะคะเมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว
ก็จะนำไปตากแดดขายได้ด้วย
ขายได้ราคากิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

กลายเป็นปุ๋ยพืชสดคุณภาพดี
ใช้ปรับสภาพดินได้อีกด้วยค่ะ
ขณะที่ทุ่งปอเทืองนะคะตอนนี้
เขาบอกว่าได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ในช่วงหน้าหนาวของจังหวัดพิศนุโลก
ให้ประชาชนไปเที่ยวชมความงาม
คล้ายกับทุ่งทานตะวันอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป

เที่ยวกันได้นะที่จังหวัดพิศนุโลก
ไทยเที่ยวไทยช่วยไทยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย

เพราะด้านหลังเป็นข่าวด้วยเนาะ
บรรยากาศคงจะดีมากด้วยนะฮะพิศนุโลกนะครับ